ผมขออนุญาตนะครับในฐานะที่

ผมขอให้พี่ชูนะครับ
สุขภาพฟื้นฟูแข็งแรงจากโรคมะเร็ง
ไม่ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนก็ตาม
เพราะเมื่อวานนี้เฮียชูโบกมือลาบินลัด ฟ้ารักษามะเร็งครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับไปกับลูกสาวนะไปที่อังกฤษก่อน
แล้วก็เดี๋ยวจะไปใช้ชีวิตในบ้านปลายที่สกอตแลนด์ครับ
นี่คือพี่ชูครับชูวิทย์กระมวลวิสิตครับนักการเมืองนะฮะ
เป็นหลายบทบาทเหลือเกิน หลายบทบาทเหลือเกินนะครับ
ที่คุณผู้ชมนะครับติดตามเรื่องของการทำงานของพี่ชูมา
ผมว่าก็นะครับเป็นระยะเวลาเป็นสิบปี
นั่งรถเข็นครับมีพนักงานของท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมินะครับ
จังหวัดสมุทรปราการ พาจะไปขึ้นเครื่องไปอังกฤษครับเมื่อเช้าวันนี้
พี่ชูออกเดินทางไปกับนางสาวตะการตากมลวิสิทธิ์นะครับลูกสาว
ก็จะสังเกตว่าท่านดูอ่อนเพลียซูบผอมนะครับ
แล้วก็มีไม้เท้าพยุงตัวนะครับ
คือจะไปอังกฤษก่อนไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเฉพาะทางสำหรับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย
ซึ่งนายชูวิทย์นะครับบอกว่ามีลูกเขยเป็นหมออยู่ที่นั่น
แล้วรักษาเสร็จแล้วก็จะไปพักผ่อนที่สก๊อตแลนด์นะครับกับครอบครัว
แล้วก็ยังไม่มีกำหนดกลับฮะ
นอกจากนี้ยังมีข้อความสุดท้ายคุณผู้ชมผมอ่านแล้วน้ำตาจะไหล
พี่ชูคุยกับเขี้ยว เขี้ยววิมลวันธรรมภักดีนะครับ
เพื่อนผมเนี่ยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะ
ข้อความสุดท้ายนะครับคุยกันเมื่อวานนี้
อวยพรให้นายชูวิทย์เดินทางปลอดภัย

ส่วนพี่ชูตอบมาบอกว่า ลาแล้วนะเขี้ยว
ขอให้มีความสุขกับชีวิตทุกเวลานาที
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง แล้วพบกัน
อาการป่วยของพี่ชูวิทย์นะครับ
คือเขาแถลงยอมรับว่าเป็นมะเร็งเนี่ย

หมอแจ้งว่าเหลือเวลาพี่ชูอยู่ได้แปดเดือนนะเวลานั้น
เจ้าตัวก็ยังจำได้ไหมแฉเพื่อชาติ สิบ อ๋อ

นายเศรษฐาทวีสินตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนายกเลยนะ
จนวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
คุณชูวิทย์แถลงข่าวครั้งสุดท้ายแล้วย้ำว่า
คุณจะไม่เห็นผมมาแฉใครอีกครับ

ผมพยายามเข้าดูเพจของพี่ชูบ่อยก็ไม่มีความเคลื่อนไหว
กระทั่งห้ากันยายนครับเพจของนายชูวิทย์นะครับ
เคลื่อนไหวและโพสต์ครั้งสุดท้าย
แชร์คลิปที่เคยให้สัมภาษณ์สื่อรายการหนึ่ง

นายชูวิทย์นะครับปรากฏตัวไปรักษามะเร็งนะฮะก็เกิดกระแส
คนให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะครับ
ก็ขอให้หายป่วยแล้วกลับมาประเทศไทย
ส่งกำลังใจนะพี่ชูนะ ไม่รู้พี่ชูจะได้ยินเบิร์ตไหมนะส่งกำลังใจ